ก็ออกมาแก้ต่างเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่มีข่าวว่าก่อเหตุทะเลาะวิวาทที่เยอรมันครับ
เริ่มต้นนะครับก็มาจากการโพสต์อันนี้ก่อนนะครับ
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน
แบ็คขวาจากสโมสรราชบุรีครับ
ซึ่งความจริงอีกด้านก็คือกลุ่มของคู่กรณีมีความพยายามที่จะขโมยของส่วนตัวของเขา
และก็ยืนยันว่าไม่เคยดูถูกคนไทยและส่วนตัวก็รักประเทศไทย
แล้วก็จะมีแถลงการจากฝ่ายของเขาอีกครั้งหนึ่ง
ได้รับคำตอบว่าตอนนี้ครับมีหลักฐานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว
แต่ไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะว่าเป็นข้อกฎหมายของประเทศ
แล้วก็ได้มอบหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจไปแล้วด้วย
แล้วยังบอกอีกนะครับว่าทางคู่กรณีไม่เคยมีการมาขอโทษหรือว่าเยี่ยมเยี่ยน
มีแต่ให้คนอื่นส่งข้อความมาข่มขู่ให้ยอมความและก็จะฟ้องกลับเท่านั้น
อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งบอกว่าฟิลิปเนี่ยแหละครับฝั่งฟิลิปพยายามจะนะครับเจรจาขอโทษนะครับ
แล้วก็อาจจะมีการข่มขู่ด้วยนะครับในบางช่วงเกี่ยวกับเรื่องของคดีความหลังจากนี้
ซึ่งทางตำรวจครับก็จะเรียกผู้ต้องหามาสอบสวนเพิ่มเติมในวันนี้นะครับว่าจะมีการแจ้งข้อหาใด
แล้วก็นักเตะที่ถูกกล่าวหาก่อเหตุจริงหรือไม่ก็คงต้องสืบสาวราวเรื่องกันต่อไปแล้วครับ